ใครจะเป็นคนรับผิดชอบในการกระทำครั้งนี้ หืม หน้าขาวมาล็อกคอกแคกกันหมดเลย
iPhone Turbo ซื้อมาทาไม่ซื้อมาเล่น มีที่ไหนเขารับพวกพนักงานคัดแยกขยะมั้งวะเนี่ย
ส่งสามตัวนี้ไป คัดแยกได้ทุกวันเลยเนี่ย ซื้ออะไรมาก็กัดก็พังกันหมด เยี่ยมที่สุดเลย
พ่อไม่รู้หรอกนะว่ามันถูกมันแพงไหนลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ใครเป็นคนเริ่ม พ่อไม่ช่วยนะบอกไว้เลยแต่ปากเลอะทุกตัวเลย
บอกเลยไม่ช่วยใครทั้งนั้น อันนี้หนักสุดเลยนี่ติดเลยเป็นก้อนเลย
เทอร์โบอีกเนี่ย iPhone ด้วย ตัวใครตัวมันนะวันเนี้ย
พ่อจะเตือนครั้งสุดท้ายนะ ขาตู้เย็นเนี่ย หลายรอบแล้ว
มันเป็นสนิมรู้ไหม เนี่ย ตรงเนี้ย ที่ฉี่มีไม่ฉี่

ฟังรู้เรื่องกันไหมเนี่ยที่ฉี่เนี่ย

คิดไว้แล้วโซฟาตัวใหม่ต้องอยู่ได้ไม่นาน อ่า ดูขนาดนะ
ดูดิ ฝีมือใคร ถ้ารับสารภาพนะ
พ่อจะให้กัดเต็มที่เลย แต่ถ้าไม่มีใครรับนะ
ฮึมวัดแน่ เดี๋ยวพ่อไปด้วยรอบเนี้ย
เอาโซฟาไปด้วยนอนกัดที่วัดนะ
สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งติดตามจะมาแนะนำชื่อกันนะ
อันนี้ iPhone สิบขวบ เทอร์โบห้าขวบ นาดี้สองขวบ น้องสุด

สวยไหม อันนี้ตัวผู้ตัวเดียว อันนี้ตัวเมีย ตัวเมีย